ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยกันแล้วกันครับไม่น่าเชื่อครับ
พระรูปนี้จู่ๆครับคว้ามีดคว้ากันไกลแล้วเขาทำอะไรครับ
พยายามจะเฉือนอวัยวะเพศของตัวเองเกือบขาดเลยนะฮะ
ก็เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาไม่รู้ตัวด้วยว่าทำอะไรไป
แล้วหลังจากพอพยายามจะเฉือนเสร็จปั๊บ ยิ้มร่าเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทั้งทั้งที่เลือดเนี่ยมันซิบซิบซิบซิบอยู่วางขาครับเหตุการณ์นี้

ไม่รู้เหมือนกันก็เลยต้องไปคุยหน่อยวันนี้ว่าทำไมท่านถึงทำแบบนี้
คือพระสงฆ์รูปดังกล่าวเนี่ยนะครับตอนที่ไปเจอเนี่ยนั่งอยู่บนสาราการประเรียนที่วัดแห่ง
อยู่ที่กาญจนบุรีที่อำเภอท่ามะกา ท่าทีคือนิ่งเฉยมากคุณผู้ชมคุณมิ้น
เหมือนกับว่าไม่รู้เจ็บอะ นิ่งมากแต่เลือดเนี่ยไหลออกตลอดเลยนะครับอืม
คือนักข่าวไปถึงยังสยดสยองแทนบริเวณช่วงหว่างขานะครับ
พระรูปนี้พยายามใช้มีดและกรรไกรเฉือนอวัยวะเพศครับ
เจ้าหน้าที่มาถึงปั๊บเนี่ยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที
นี่ครับทั้งมีดและกันไกลที่ใช้ก่อเหตุ เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกหนึ่งมกราคมครับ
ทราบชื่อต่อมาคือพระรูปนี้สมมุติว่าชื่อพระโอ๊ตก็แล้วกันนะ
วันนี้เราได้เจอท่านด้วยแต่ก่อนที่จะไปคุยกับพระโอ๊ตเนี่ยนะครับ
กาญจนบุรีเดินทางไปตรวจสอบที่วัด
ทราบข้อมูลมาบอกว่าพระโอ๊ตเป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่ง
จริงแล้วเนี่ยท่านอยู่ที่อุทุมพรพิสัย อยู่ที่ศรีสะเกษครับ
สังกัดวัดที่ศรีสะเกษอ้าวแล้วท่านมาอยู่ที่ท่ามะกาเมืองกาญได้ยังไงครับเนี่ย
ท่านอยากจะมาเที่ยวที่กาญจนบุรีเลยเดินทางมาจำวัดเป็นเหมือนกับพระอคันตุกะ
มาเยี่ยมเยี่ยนมาเที่ยวแล้วก็มาพักผ่อนจำวัดที่นี่สิบวัน
ก่อนจะเกิดเหตุการณ์สุดสยองเนี่ยนะฮะสามวันก่อนหน้านี้พระโอ๊ตมีอาการคล้ายกับคนซึมเศร้า
คุณผู้ชมคุณมิ้นไม่ออกมาปฏิบัติกิจของสงฆ์เลย
ไม่ได้ตื่นมาทำวัดเช้า ไม่ได้ออกรับบิณฑบาต อืม
วันที่เกิดเหตุครับพระลูกวัดเห็นว่าพระโอ๊ตเขากำลังใช้มีดทำครัวแล้วก็กันไกลเนี่ยนะฮะ
พยายามที่จะเฉือนแล้วก็ตัดอวัยวะเพศของตัวเองอยู่บนกุฏิด้วยนะครับ
โดยที่ตอนนั้นพระที่เขาเห็นเนี่ยเขาบอกเลยว่า พระโอ๊ตไม่ได้มีสีหน้าคือเจ็บปวด
แต่อย่างใดมิหนำซ้ำยิ้มครับ ยิ้มร่าเลยฮะ
คุณหมอรักษาอาการพระโอ๊ตเสร็จครับเดินทางกลับมาพักรักษาตัวที่กุฏิเหมือนเดิม
แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับเก็บเนื้อเก็บตัวไม่พูดไม่จาครับ
เจ้าหน้าที่ก็ไปเคาะเรียกไปเคาะเรียกจนกระทั่งพระโอ๊ตเนี่ยออกมา
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเคาะประตูเดี๋ยวลองดูภาพตรงจังหวะนั้นหน่อยนะครับ
เรียกมาเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะก็เลยถามหน่อยว่า หลวงพี่หลวงพี่เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เนี่ยครับตอนแรกไม่ยอมออกมานะฮะ จากการพูดคุยเนี่ย เขาบอกว่าเขาไม่รู้สึกตัวนะ
ตอนที่ลงมือทำร้ายตอนนั้นเนี่ยนะฮะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังทำอะไรอยู่
พระโอ๊ตบอกแบบนี้ แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับเนี่ยเจ็บไหมครับ
เขาบอกว่าตอนนี้ปวดแล้วอัตมาปวดแล้ว ระหว่างที่ซักถามพูดคุยเนี่ย
ตอนที่เปิดประตูให้เข้าไปเห็นไหมฮะ สังเกต ทีมงานของเราก็สังเกตเห็นว่าพระโอ๊ตเนี่ย
เหมือนท่านเนี่ย คือตอบด้วยใจลอยอะคือล่องลอยตอบเหมือนกับไม่ได้ใจความตอบไปเรื่อยๆครับ
ถามว่าท่านแล้วยาที่หมอให้มาได้กินบ้างไหมครับเนี่ย ไม่ได้กินยาด้วยนะครับ
ไม่พบว่ากินยาเกี่ยวกับการรักษาอาการจิตเวช ก็เลยถามอีกว่าเออแล้วท่านเนี่ยมีอาการอกหักหรือเปล่า
ทำไมถึงทำแบบนี้คือเราก็อยากรู้แหละ ท่านไม่ตอบครับ ท่านไม่ตอบนะฮะ อืม
ขออนุญาตด้วยความเคารพคือ ที่ท่านตัดสินใจจะเฉือนอวัยวะเพศทิ้ง
ซึ่งมันก็เป็นอวัยวะสำคัญของผู้ชายเนี่ย คือท่านท่านอยากจะละทางโลกแล้วใช่ไหมอะ เกิดความเครียดอะไร
ไม่ได้อยากจะยุ่งเกี่ยวไม่ได้อยากจะในอนาคตถ้าสมมุติว่าท่านศึกท่านไม่อยากมีเมียแล้วใช่ไหม
ท่านก็ตอบว่าอยากมีเมียอยู่นะ คือถ้าวันหนึ่งศึกออกจากผ้าเหลืองก็อยากมีครอบครัว
อยากมีเมียนะ เอาแล้วท่านทำทำไมเนี่ย นิ้วข้างขวาสังเกตเห็นยังมีคราบเลือดติดอยู่ครับ
แล้วจีวอนก็เหมือนกับยังมีเลือดอยู่เลยอะเนี่ยฮะสังเกตเห็นตรงนี้
ระหว่างที่พูดคุยสีหน้าท่าทางของพระโอ๊ตเนี่ยเหมือนกังวลตลอดเวลาคือคงจะห่วงว่ากลัวว่าแผลเนี่ย
มันอาจจะเวอะหรือเปล่าหรือจะหายไหมจะอักเสบไหมนี่นะฮะ อารมณ์ไหน เบอร์หรือจังได มันได้เบอร์ บ่ได้เบอร์แล้วคือเหตุ มันนี่ได้มันบอกอะไรนะในข้างล่างเนี่ย นะครับ นั่งอยู่ข้างล่าง
ไม่มีเหตุผลอะไรทั้งสิ้น ไม่มี ไม่ได้ เสพยาไม่ได้ติดยาไม่เป็นโรคมีเป็นโรคซึมเศร้าไหม ถามก่อน ไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้านะ มีปัญหาไหมกับทาง ทางทางบ้านไหม ไม่มี ไม่มีจ้ะ
คือเรียนถามด้วยความเคารพครับเพราะว่าก็อยากจะรู้ว่าสาเหตุคืออะไร
จะได้แก้ไขได้ถูกนะฮะกลัวว่าท่านจะทำร้ายร่างกายตัวเองอีกนะครับ
ไม่ได้มีปัญหาทางบ้านไม่ได้เสพยาไม่ได้ซึมเศร้าแล้วก็ คือไม่ได้มีอาการป่วยทางจิตด้วยเพราะ
ยาที่รักษาอาการทางจิตก็ไม่มีอ้าวแล้วทำทำไม
ตรวจสอบในย่ามเอกสารพบใบสุทธิครับก็คือยืนยันความเป็นพระ
เจอบัตรประชาชนเจอซองยาของโรงพยาบาลมการรักษ์สามซองเป็นยาแก้ปวด
ยาฆ่าเชื้อแล้วก็คลายกล้ามเนื้อก็คาดว่าคงจะเป็นยาที่จ่ายมาให้
หลังจากที่เข้ารับการรักษานะครับ วันนี้ครับทางวัดก็ลงความเห็นให้พระโอ๊ตเนี่ย
กลับภูมิลำเนาท่านมาจากอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษใช่ไหมครับ
ก็เนี่ยครับให้กู้ชีพขุนรัตนาวุฒิจุดท่ามกา
ขับพาพระโอ๊ตรูปนี้ไปส่งที่อุทุมพรพิสัยเลย
แล้วเดี๋ยวประสานกับสำนักพุทธที่ศรีสะเกษครับ
ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
ด้วยความเป็นห่วงแล้วครับว่าคือ ไม่รู้ว่าท่านทำทำไม

ดังนั้นเดี๋ยวถึงปลายทางแล้วคงจะเข้าสู่กระบวนการดูแลอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับ